กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมขออภิปราย ในเรื่อง
เกี่ยวยาเสพติดในเรื่องเกี่ยวกับรายงานของปปส ท่านรายงานการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานปปส.
ในการปราบปรามยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านประธานครับ ตามที่ผมดูรายงานนี่
ท่านรายงานตามกฎหมายเก่า ซึ่งท่านจะต้องเป็นภาระหนักขึ้นกว่าเก่าอีก

อันตัวใหม่นี่พระราชบัญญัติฉบับใหม่นี่ ให้อำนาจปปส มีมากมายมหาศาล
เรียกว่าจะมีอำนาจล้นฟ้าท่านประธาน
แต่ บุคลากรของท่านน่ะ มีนิดเดียว
เพราะนั้นในรายงานของท่านเนี่ย

สอบผลบอกว่าปีหกสามท่านรายงานเป๊ะๆออกมาเลยว่า
ยาบ้ายาไอเฮโรอีนโคเคนกัญชา
ซึ่งเขาจะขีดออกละกัญชากระท่อมอะไรนี่
ซึ่งท่านไม่ได้ทำแต่ว่าอำนาจอย่างอื่นท่านมาก
วันนี้ผมต้องกราบเรียนว่า

กรรมาธิการ ศึกษาปัญหายาเสพติด
นี่เพิ่งยังไม่จบนะ กำลังจะเสร็จแล้วก็ทำรายงานอยู่
เพราะฉะนั้นกรรมธิการชุดนี้มีสามสิบเก้าคน

กรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหายาเสพติด
ท่านพลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงประธานกรรมาธิการ
ผมเป็นหนึ่งในกรรมธิการเป็นรองประธานกรรมธิการ
ได้ทำการศึกษาปัญหานี้ มากมายมหาศาล
จนคิดกันกระทั่งว่า เอ๊ะวันหนึ่งนี่ยาบ้า
พวกหลายคน สสได้อภิปรายไปแล้วว่าเต็มบ้านเต็มเมือง
นั่นคือความจริง ผมต้องกราบเรียนว่า
ที่ท่านรายงานออกมารายงานผู้ต้องหาคดี
คดีมีสาม สามแสนกว่าคดีผู้ต้องหาสามแสนกว่ารายเนี่ย
เป็นเรื่องจริงครับ ผมไม่ปฏิเสธ รายงานท่านหรอก
แต่ว่าที่รายงานทั้งหมดน่ะ แล้วจะทำยังไง
นี่ไม่รู้กันอยู่เต็มอก ว่ายาบ้าวันนี้เต็มบ้านเต็มเมือง
แล้วไม่ต้องเกรงใจกันแล้วว่าเจ้าหน้าที่เรานี่แหละมีส่วนเกี่ยวข้อง
ปปสอาจจะจำนวนน้อยแต่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงคือ
ตำรวจ ปฏิเสธมาได้คำนี้ ตำรวจมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมาก
จนตำรวจบางคนนี่พรรคพวกผม เป็นระดับผู้กำกับรองผู้กำกับทั้งหลายนี่
บอกทำไม่ได้อย่างอื่นแล้ว ไม่มีปัญญา
เพราะตำรวจมันอยู่คุกคีอยู่เพราะสายสืบเนี่ย คุกคีอยู่กับผู้ขายยาบ้า
จนต้องเอายาบ้าที่จับมาไปขายเอง วันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับ
พวกผมนี่กรรมธิการ ไปศึกษาจนคิดว่า เอ๊ะ
วันหนึ่งนี่ทำไมไม่ผลิตยาบ้า ออกมาให้ชาว
โดยทำอาจจะมีปริมาณราคาถูกลง หรือไม่ไม่ขายเลย
เพื่อแข่งไม่ให้มีพวกพ่อค้าคนกลาง เพราะตราบใด ยาบ้ายังซื้อได้เหมือน
ตลาดนัดซื้อเหมือนเซเว่นเนี่ย ไม่มีทางหมดครับ
เซเว่นยังว่าเดินไปแต่ยาบ้านี่ ขับรถมอเตอร์ไซค์สวนกัน
เด็กวัยรุ่นทั้งหลายนี่ ไม่วัยรุ่นก็ตามอะได้เลยครับ
เงินไม่มีเอาไปกินก่อนจ่ายที่หลังอันนี้คือประเด็น
พวกคณะกรรมการชุดผมสามสิบเก้าคนเนี่ย ได้ศึกษามาแล้วว่าโห
สถานการณ์แบบนี้จึงตั้งเป็นสองอนุ คืออนุหนึ่งคือ
อนุเรื่องการปราบปราม ไปศึกษาว่าทำยังไง
อนุหนึ่งคืออนุอนุเรื่องการ บำบัดฟื้นฟู
ก็เห็นว่าปราบปรามมันไม่ได้ ทำยังไงจะเอาพวกที่ติดนี่
เอาคนเสพเป็นคนป่วย ถึงกฎหมายออกให้ท่านแล้วละ
ท่านเห็นแล้วกฎหมายพรบยาเสพติดฉบับนี้ผ่านในสภานี้แล้ว
เพราะฉะนั้นท่านยังเอารายงานเก่ามาแสดงนี่มารายงานนี่
ไม่ได้เกิดประโยชน์ปีหกสามของเก่าผมดูแล้ว
ของท่านนี่เล่มนิดเดียว เป็นเรื่องการจับการปรับการอะไรของท่านน่ะ
ผมเนี่ยถามท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ท่านบอกว่าปปงท่านดูแลอยู่
ยึดยาบ้า ยึดของกลาง เดิมทีเดียวสองพันล้านปีนี้ได้สี่หมื่นล้านอะไรของท่านน่ะ
อันนั้นไม่ใช่สาระ สาระท่านต้องมาคิดว่าทำยังไง
ยาบ้าจะหมดไปจากประเทศไทย ตามรายงานของท่านเนี่ยมัน
ผมดูแล้วมันเป็นรายงานเก่าๆไม่ได้มีประโยชน์ต่อประชาชน
ผมให้ท่านทบทวนปีหกสี่หกห้าต่อไปนี่ปปสจะทำยังไง
ผมเสนอเลยนะ รางวัลนำจับยกเลิกท่านประธาน
ไม่ต้องมี เพราะนี่คือสาเหตุยาบ้าไม่หมดไปจากบ้านจากเมือง
เพราะ เอายาบ้ามาแล้วไม่รู้วนขายวนอะไรกันเจ้าหน้าที่
เงินมันมีอำนาจท่านประธาน แล้วเงินไม่ใช่อำนาจเงินเล็กๆเงินใหญ่
ไม่มีใครปฏิเสธเงินในวงการราชการ
หรือวงการไหนก็แล้วแต่ นี้จึงเป็นประเด็นว่า
ปปสเนี่ยวันนี้ไม่มีกำลัง ต้องอาศัยตำรวจ
แล้วตำรวจก็เป็นตัวจักรในการ ทำให้ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมือง
ผมในฐานะคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ศึกษาในเรื่องนี้
มีบทสรุปสั้นๆเดี๋ยวผมอ่านเพราะเวลาเหลืออยู่นาทีเศษเนี่ย
สรุปสั้นๆของคณะกรรมาธิการวิสามัญพวกผมศึกษาอยู่นี่ว่า
ไม่ได้หมายความว่า ปีนี้จับได้ หนึ่งหมื่นเม็ด
สมมุตินะปีหน้าได้สองหมื่นไม่ใช่ฮะ
จากหมื่นมาเป็นล้าน นี่คือปัญหา
แล้วก็ไม่ได้สิ้นสุดไป
จนเกิดคำถามจากชาวบ้านว่า
เอ๊ยาที่จับได้มานี่

ตำรวจคือจุดใกล้ชาวบ้านที่สุด
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราศึกษามานี่ว่า
ต้องให้ชุมชนเข้ามามีบทบาทแล้ว
ในการปราบปรามจัดการเรื่องยาบ้า
คือตอนนี้อันดับหนึ่งของประเทศไทยคือยาบ้า
ส่วนอย่างอื่นเป็นเรื่องรองยาเสพติด

ไม่ใช่แค่รายงานมาเป็นปี
เพราะเงินทุ่มเทในการปราบปรามยาเสพติด
เป็นหมื่นล้านจากเงินให้โดยตรง
และจากเงินที่ มีหลายกระบวนการ

ยกเลิกเลยกระบวนการยาเสพติดที่